อีกหนึ่งเรื่องใหญ่นะคะที่ดูแล้วก็น่าตกใจเหมือนกันสำหรับข่าวนี้ค่ะ
ตำรวจนนทบุรีรวบสองพ่อลูก ผลิตปืนปากกาเพื่อขายให้กับกลุ่มนักเรียนอาชีวะค่ะ
เรื่องนี้ก็ถือเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันเพราะถือเป็นการสนับสนุนให้เกิดเหตุร้ายหลาย ๆ เหตุนะคะ
ตำรวจสถานีตำรวจภูทรปากเกร็ดก็สอบปากคำนายสุพจน์นาทองอายุ หกสิบห้า ปี
หลังจากนำหมายค้นของศาลจังหวัดนนทบุรีเข้าตรวจค้นบ้านในตำบลบางตลาดที่อำเภอปากเกร็ดค่ะ
ตำรวจเนี่ยไปสืบทราบมาว่าชายคนนี้เนี่ยแอบลักลอบผลิตปืนปากกาแล้วก็เอาไปจำหน่ายให้กับกลุ่มนักเรียนอาชีวะ
รวมถึงวัยรุ่นทั่วไปในจังหวัดนนทบุรีแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียง ครับ
พอเข้าไปตรวจค้นในบ้านเท่านั้นแหละค่ะ
มีเครื่องกลึงโลหะหนึ่งเครื่องที่ใช้ในการกลึงลำกล้องปืนแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆอีกหลายรายการ
มีสปริงสำหรับใช้เหนียวคันรั้งปืน
แท่งเหล็กสำหรับใช้กลึงทำเป็นลำกล้องปืนขนาดต่างๆที่ทำสำเร็จแล้วแล้วก็รอประกอบ
รวมถึงยังมีปืนที่ทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสามกระบอกด้วยกัน
เครื่องกระสุนต่างอีกจำนวนหนึ่ง
นอกจากนี้ที่สำคัญ ภายในบ้านเนี่ยพบลูกชายอายุ สิบเก้า ปี ก็เป็นลูกชายของนาย สุพจน์เนี่ยแหละค่ะ
เขาบอกตำรวจบอกว่าท่าทางดูมีพิรุธดูกำลังซุกซ่อนชิ้นส่วนอาวุธก็เลยเข้าไปตรวจค้นแล้วก็จับรวมถึงยึดของกลางมาทั้งหมดเลยค่ะ
หลังจากสอบสวนนายสุพจน์ผู้เป็นพ่อก็ยอมรับสารภาพบอกว่าเป็นผู้ผลิตปืนปากกาขายให้กับกลุ่มวัยรุ่นแล้วก็นักเรียนอาชีวะจริงๆ
แล้วก็เป็นกระบอกกระบอกเท่าไหร่ ห้าร้อยบาท เป็นเป็นปืนอะไรส่วนใหญ่ เป็นปืนปากกา เราทำรับทำมานานยังลุง รับทำมานานยัง ห้าหกร้อยบาท ห้าร้อยบาทมันก็มันก็ถึง ปากกา เรื่องพูดถึงรับนี่มันสองสามเดือนที่วันที่ว่าคน

เป็นพวกของเด็กเด็กอาชีวะ เด็ก
ชีวะใช่ไหม อ๋อ ใช่เด็กชีวะ เด็กชีวะเป็นหลานเนี่ยเราก็ส่วนมากเราก็บอกว่าเฮ้ยไม่ทำนี่ไม่ทำไม่ทำ แต่ด้วยแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นการเป็นเด็กรุ่นเก่า
หลังจากการสอบสวนนะคะผู้ต้องหาก็ถูกนำตัวส่งพนักงานสอบสวนแล้วก็ดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันผลิตและจำหน่ายอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตจากนายทะเบียน
ปืนปากกามาใช้ก่อเหตุจนมีผู้เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บค่ะ
พอสอบสวนกลุ่มวัยรุ่นเขาก็ให้การซัดทอดเนี่ย
คุณบอกว่าอ๋อปืนปากกาไปซื้อมาจากลูกชายของนายสุพธ
เจ้าหน้าที่ก็เลยมีการวางแผนเข้าจับตัว
แล้วก็นี่แหละค่ะเข้าไปค้นตรวจยึดของกลางได้เป็นจำนวนมากเลย
เรื่องนี้สำคัญนะ เพราะว่า เราบางคนอาจจะมองแค่ว่าเราเป็นคนเราแค่ส่งต่ออะ ใช่ฮะ
แต่จริงแล้วคุณเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดเหตุฆาตกรรมและมีผู้เสียชีวิต
เกิดเหตุอาชญากรรมและคุณคือต้นต่อด้วยนะครับ